ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับมีชายวัยสามสิบห้าถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าร้านคาราโอเกะนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งที่โทรศัพท์มานัดให้ผู้ตายเนี่ยออกไปหา
ก่อนจะมีคนดักซุ่มแล้วก็ยิงนะฮะเดี๋ยวต้องไล่สืบกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมาในท้องที่ของสพบ้านในควร ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันตาย
ในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ที่เกิดเหตุเป็นหน้าร้านคาราโอเกะนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายอนุสรชัยเพชรหรือว่าไก่อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวสวนยางพารา
อาชีพทำสวนก็เสียชีวิตจมกองเลือดมือขวาเนี่ยถือกระเป๋าพลาสติกเอาไว้แน่นเลยนะฮะ

มีบาดแผลถูกยิงที่หลังกกหูซ้ายทะลุขมับขวาหนึ่งนัดที่ขาขวาหนึ่งนัดแล้วก็แขนขวาอีกหนึ่งนัดนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีคนเจ็บนะฮะที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือนายนุชิตสามารถหรือว่านายเอ็นอายุสามสิบสี่เป็นเพื่อนกับผู้ตาย
นายนุชิตถูกยิงเข้าที่แขนกับไหล่ขวาสองนัดนะครับ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์นัดหมายให้นายอนุสรผู้ตาย
กับนายนุชิตที่เป็นเพื่อนเนี่ยที่บาดเจ็บ ออกมาหาที่บ้านซึ่งอยู่ใกล้กับร้านคาราโอเกะ
ขณะที่ทั้งคู่ขี่จักรยานยนต์มาถึงหน้าร้านคาราโอเกะมีคนร้ายดักซุ่มอยู่นะครับ
อยู่แถวข้างในมุมมืดติดกับร้านคาราโอเกะใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่ห้านัดซ้อนนะฮะ
นายอนุสรผู้ตายเนี่ยโดนไปสามเพื่อนคือนายนุชิตโดนไปสองนัดนะครับ
แล้วคนร้ายก็หนีไปเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าปัญหาอาจจะมาจากความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดก็ได้
เพราะว่าในรถจักรยานยนต์ของผู้ตายตรวจแล้วเนี่ยนะครับไปเจออุปกรณ์เสพยาบ้าซุกซ่อนอยู่ด้วย
ส่วนผู้หญิงที่โทรมาหาแล้วก็นัดให้ออกมาก็ติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลย
หายไปอย่างมีพิรุษตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบกำลังสืบสวนอยู่นะครับ
ในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี